ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้วันแรงงานแต่ว่ามีเรื่องให้ต้องถกต้องคุยกันเยอะมาก
ประเด็นหลักตอนนี้เลยคือประเด็นเรื่องของการดูด
เรื่องพลังดูดเรื่องเครื่องดูดฝุ่น
ตกลงใช่ไม่ใช่ยังไงกันแน่คุณชูวิทย
คุณมิ้นคุณจะคุยเรื่องการเมืองกับผมแน่ใจเหรอ?
ทุกคนก็อยากคุยกับคุณชุวิตเรื่องการเมืองทั้งนั้นแหละ
ผมเข้าการเมืองในปีแรก
คนเขาบอกว่าชูวิทย์บ้าไปหรือเปล่า
เพราะใครก็รู้ว่าผมทำอาชีพทำธุรกิจอะไรมาก่อน
แต่ผมก็ได้เข้าไปในสภาจริง
การที่เป็นเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ย
ก็เพราะว่านายบรรหารศิลปะอาชา
ซึ่งเป็นหัวหน้าภักดิ์ชาติไทย
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเข้ามาชักชวนผม

กำลังจะถามว่าแบบนี้คือคันลอง
เป็นวิถีของนักการเมืองไทยไหม?
ถ้าเกิดเขาบอกว่าอย่างนี้คือการดูดเพื่อชาติล่ะคุณมิ้น

เพื่อจะไปทำงานศาลต่อ

ยังต้องการทำหน้าที่สารต่อ
ทีนี้คุณคนที่เขาเป็น
รัฐบาลคอสชพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เขาบอกนี่เป็นคันลงประชาธิปไตยแบบไทย

เขาก็บอกไอ้นี่มันการสืบทอดอำนาจ

รัฐบาลเขาต้องการที่จะทำงานต่อสารต่อโครงการที่ค้างไว้
ปกติแล้วเนี่ยเวลามีการเลือกตั้ง
เขาก็ต้องส่งต่อไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่สารต่อ

ถ้าผมมีอำนาจแล้วจู่ผมจะส่งต่อให้เนี่ย
มันก็ต้องมีสาเหตุว่าผมแพ้การเลือกตั้ง

ทีนี้ ตกลงเขาเข้ามาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแล้ว ถ้าเกิดเข้าไปตามรถแมพ คุณมิ้น คุณมิ้น คุณสงสัยไหมว่าในอดีตมีการดูดแบบนี้ไหมเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์บอกว่านี่มันเป็นการลองประชาธิตามโรดแมป อา
ปไตย ทุกคนเขาก็เถียงกันนะบอกไม่ใช่อะ เพราะว่าผมในอดีตผมก็อยู่การเมืองมาพอสมควร

ลองดูในยุคสมัยที่ผมเป็นสอสอสมัยแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิ

ในช่วงก่อนหน้านั้นพักไทยรักไทยก็คือพรรคเพื่อ ไทย เพื่อ ไทย
ในปัจจุบันแต่ในอดีตนั้นสมัย
นายทักษิณชินวัฒน์ก็คือพักไทยรักไทยโอ้โห
พักไทยรักไทยนี่ดูดฟวบเลย

กลุ่มโคราชกลุ่มสมุทรปราการ
ปากน้ำกลุ่มวาดะกลุ่มราชครู

เพื่อเข้าไปอยู่ในพักไทยรักไทย

ซึ่งมีการเลือกตั้งครั้งที่๒
ครั้งแรกนั้นพักไทยรักไทยของทักษิณชินวัฒน์
ได้เป็นสอสอได้จำนวนสอสอมาก

มากจนเกินครึ่งเป็นครั้งเดียว

คือไม่มีพักการเมืองไทยพักไหนในยุคไหนที่ได้เกินครึ่ง
พอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพักเดียวได้
แต่ในยุคทักษิณนั้นสามารถทำได้ก็เพราะพลังดูดเพื่อชาตินี่แหละครับ
ฟูบเกลี้ยงเป็นต้นตำรับครับ
ถ้าท่านถามว่าพักเพื่อไทยที่ทุกวันนี้บอกพลเอกประยุทธ์
บอกเอ้ยนี่ถ้าดูดเนี่ยมันถือทอดอำนาจทำให้เสียหาย
ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์พูดมันก็ถูกอีกว่าในอดีตมันมี
เพราะว่าถ้าถามว่าพักไทยรักไทยดูดไหม

จำไม่ได้หรือครับสมศักดิ์เทพสุธินก็อยู่พักไทยรักไทย
สุชาติตันเจริญก็อยู่พักไทยรักไทย
วัฒนาอัศวเหมอยู่พักไทยรักไทย สุวัสดิ์ลิมปตะพันลบอยู่พักไทยรักไทย
มุธมัติมโนปธาก็อยู่พักไทยรักไทย
เห็นไหมครับไม่มีพักอื่นเลย
ในขณะนั้นนะพักประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน
พักชาติไทยนายบรรหารเป็นพักฝ่ายค้าน
ซึ่งผมอยู่พักชาติไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อย
ค่ะ ถามว่านายบรรหารดูดไหม
ดูดอีกแล้วครับก็ดูดทั้งนั้นแหละครับ
แต่ในปัญหานั้นดูดเป็นคน

ประชาธิปัตย์เคยดูดไหมที่ต่อว่าเขาทุกวันนี้

นายอภิษฎจะจัดตั้งพัก เพื่อจะจัดตั้งรัฐบาล
ก็ดูดกลุ่มนายเนวินไงจำไม่ได้หรือครับ

กลุ่มนายเนวินได้กระทรวงมหาดไทย

ชิ้นปลามันกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงมหาดไทย

พักไทยรักไทยดูดดูดไหมดูด

เป็นคันลองประชาธิปไตยแบบไทย

มันก็ว่ามันจะผิดมันก็พูด

คือมันไม่ได้มีข้อห้ามเป็นลายลักษณอักษร
ใช่ครับทีนี้เราลองมาดูระบบการเลือกตั้ง

ซึ่งสสเขตของเก่ากำหนดไว้
สสปาร์ตี้ลิสต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รวม ห้า
แต่ของใหม่นั้นกำหนดไว้สามร้อยห้าสิบปาร์ตี้ลิสต์ร้อยห้าสิบ
ทีนี้เดิมเนี่ยเลือกได้

ใบเดียวได้สองไงก็เลือกสอสอเขต
มันเป็นระบบแบ่งปันส่วนสัดส่วน
ก็คือหมายความว่าเลือกสอสอเขตได้ปาร์ตี้ลีตด้วย
สอสอได้เป็นคนที่มีความนิยม

ก็พ่วงเอาถึงสสปาร์ตี้ลีสไปด้วย
ก็อย่างที่บอกเลือกใบเดียวได้สองคน

ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นประชาชนไม่มีทางเลือกเลือกได้ใบเดียว

สมมุติละกันว่าสมมุติว่าคะแนนสสเขตออกมาสองหมื่น

คนที่สองได้หมื่นเก้าพันห้าร้อยคะแนน

แต่ระบบใหม่นี้เขาบอกว่า

ไว้ใช้ได้โดยการใช้ไปสะสมในคะแนนปาร์ตี้ลีสไง

เข้าใจนะเพราะฉะนั้นใบเดียวเลือกสองเนี่ยมันต่างกัน
ยิ่งต้องได้สอสอเขตซึ่งมีคะแนนนิยมมากนะ

เรื่องนี้ต้องติดตามนะคะเพราะเป็นเรื่องของเราประชาชนทุกคนเลย
คุณมิ้นครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจ

ผมพูดถึงเรื่องการดูดเพื่อชาติ

ที่อ้างว่าฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นคันลองประชาธิปไตยแบบไทย
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ

ผมจะให้มองการเลือกตั้งนะฮะ

ทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ถึงปีสี่แปดมีการเลือกตั้งใหม่

ช่วงลอยต่อระหว่าง สี่เก้า ถึง ห้าสี่ เนี่ยเป็นช่วงของความวุ่นวายที่มีการประท้วงอะไรกันมา
จนกระทั่งปีห้าสี่นางสาวยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เขาก็บอกว่าพระเด็จการรัฐสภา
เห็นไหมโอ้โหนี่จะเอานิรโทษสุดซอยจะเอาคนผิดกลับ
ทีนี้พอปีห้าเจ็ดมีการรัฐประหารคอสชพลเอกประยุทธ์
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจวบจนปีหกหนึ่ง
หลังปีหกหนึ่งถึงปีหกห้าเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยุคไหนสมัย ไหน ค่ะ
แต่ถามว่าการดูดนี้เป็นปกติในสังคมการเมืองไทยไหม
ดูตรงนี้ครับแล้วจะได้ทันการเมืองแบบที่ผมกำลังพูด
นักการเมืองทุกคนบอกโอ้โหถูกกดดันนะถูกบีบบังคับ
ใช่เขาบอกเลยว่าโดนบีบบังคับไม่มีทางเลือกมันเลือกไม่ได้

แต่ว่าเขามีอำนาจเยอะมากมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีการบีบบังคับ
มันเกิดขึ้นไหมคะ บีบบังคับผมเรื่องอะไร
ยกเว้นว่าผมมาต่อรองต่างหาก
คุณเอาผมไปผมต่อลองขออันนั้นขออันนี้
เพราะรัฐในปัจจุบันนี้องคาพยพงบประมาณค่าราชการอยู่ในมือทั้งหมด

เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเป็นคุณหรืออยากจะได้โทษ
อยากได้เป็นคุณผมเอางบประมาณไปลงในพื้นที่จังหวัดคุณ

งบประมาณมาพัฒนาจังหวัดมาพัฒนานู่นพัฒนานี่คุณชอบไหม

งบประมาณซึ่งเอาไปสามารถไปโดนบันดาลโครงการต่างในจังหวัดคุณ

แล้วถ้ามันขัดกับอุดมการนักการเมืองไม่ได้อยู่กับอุดมการเหรอคะ?

เดี๋ยวค่อยเอามาตอนนี้มาพูดเรื่องงานก่อน
สองไม่มีทางเลือกหรือเปล่านักการเมืองบอกโอ้ยผมไม่มีทางเลือกนะ

ผมบอกไม่ใช่เขาเลือกได้ดีที่สุด

ไม่มีสักครั้งที่นักการเมืองบอกว่าแม่ผมเลือกผิด
ยกเว้นว่าเขาไม่ได้รับเลือก
แต่ถ้าเขาได้รับเลือกแล้วใครอยากเป็นรัฐบาลไหมผมถามหน่อย
ก็ทุกคนก็ต้อง ใครอยากเป็นก็อยากเป็นรัฐบาล
ในบรรหารผู้ที่เป็นมังกรทางการเมือง
เป็นคนบอกเองว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วมันอดหยากปากแห้ง
คุณชุวิตตอนคุณชุวิตลงไปเล่นการเมืองคุณชุวิตอยากเป็นฝ่ายไหนอะ?
เอ้าผมเป็นฝ่ายค้านทั้งสองครั้งผมจะไม่เคยเป็นรัฐบาลสักครั้งเลย
นะครับผมบอกว่าเรื่องดีที่สุด
สามคุณบอกว่าไอ้อย่างนี้นี่สืบทอดอำนาจนี่

คำนี้ก็โดน พรรคประชาธิปัตย์อยากสืบทอดอำนาจไหม

คืออยากให้ประชาชนเนี่ยเลือกคุณ ต่อไหมเลือกต่อ
การเลือกคุณต่อถ้าเลือกมากคุณก็ได้เป็นพักเสียงข้างมาก
ทุกคนอยากสืบทอดอำนาจเป็นใครใครไม่ทำ

ผมต้องสร้างเงื่อนไขไหมให้คุณจะมาอยู่กับผมเนี่ย
ผมต้องสร้างเงื่อนไขคุณต้องทำเสียงให้
คุณจะต้องมาอยู่ช่วยผมคุณจะต้องสนับสนุนผม
ต่อลองไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าการต่อลอง
นักการเมืองทุกคนคือนักต่อลอง
ไม่มีสักคนหนึ่งหรอกครับที่เป็นนักการเมืองที่ไม่ต่อรอง
ดังนั้นการย้ายพักเนี่ยไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
มันเป็นธรรมชาติของการเมืองคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
ไม่มีหรอกครับที่คุณจะต้องไปบอกว่านักการเมือง

ผมถามว่านักการเมืองในการย้ายพักของประเทศไทย
หรือว่าของใครใครก็แล้วแต่ในโลกนี้

เพราะว่ามันเป็นการย้ายพักเพื่อไปรับใช้ประชาชนได้ดีกว่า
ผมอยู่พักการเมืองนี้เขาให้โอกาสผมดีกว่าคุณมิ้น

และเขาก็ยังให้ในสิ่งที่ผมสามารถไปทำให้กับประชาชนได้
ถูกต้องครับดังนั้นมีคำถาม

เขาถามว่าระดับคอสช.
เขาบอกว่าเล่นดูดเป็นภูมิภาคเลย

เหมาเป็นตะก้าเหมาเป็นกลุ่มเหมาเป็นวังเหมาเป็นมุ้งเหมาเป็นภาค
ดูดูตรงนี้ไทยรักไทยในอดีตเหมาไหม
วังน้ำเย็นทั้งกลุ่มวังน้ำยมทั้งกลุ่ม

หก ทั้งกลุ่มโคราชทั้งจังหวัดสมุทรปราการทั้งจังหวัดวาดะทั้งหมดกลุ่มราชครู
ถ้าคุณนึกถึงในอดีตเนี่ยสมัยไทยรักไทยนั้นเยอะจริงฮะเยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ของประชาธิปัตย์เนี่ยเขามาเจาะกลุ่มนี้เลย
กลุ่มนี้กลุ่มเดียวได้เกินครึ่งสบายเลยเอาไปเลยสองกระทรวงใหญ่

ดูดเพื่อชาตินั้นถามว่าเป็นการสืบทอดอำนาจไหม

ถ้าคุณเป็นนักการเมืองแล้วคุณไม่ได้อำนาจเนี่ย

การทำงานเพื่อประชาชนคุณต้องมีอำนาจคุณต้องมีหน้าที่
ตกลงอันนี้ดูดเพื่อชาติหรือดูดเพื่อใครคะ?
ก็ผมบอกแล้วว่าทั้งสองอย่าง
ทีนี้ถามว่าตรงนี้ล่ะก็ดูดเพื่อใคร
ตรงนี้คุณต้องมาดูตรงนี้ผมบอกว่าดูดเพื่ออำนาจ

อำนาจรัฐเพราะอะไรเพราะใช้ประโยชน์เอื้อได้
เอื้ออะไรเอื้อกระบวนการราชการและออกมาเป็นอะไร
ตัวนี้คือหัวใจครับงบประมาณนะฮะก็คือเงินนี่แหละครับ

คุณพูดแต่คุณทำไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่มีบุคคลคนหนึ่งนะ
ที่เขาถามนะฮะซึ่งผมจะต้องเอามาพูดอีกนะฮะ
คำถามที่เขาถามอยู่สิบคำถาม
เขาถามไปถึงใครสองคำถามแรก
เขาถามถึงประชาชนถามพักการเมือง
เดี๋ยวผมมาพูดต่อครับ เดี๋ยวกลับมาดูสิบข้อกันค่ะ
คุณมิ้นคุณเป็นตัวอย่างของประชาชนคนรุ่นใหม่
คุณต่อสู้เพื่ออุดมการทางการเมืองของคุณ

ดมการไว้แล้วเนี่ย ไม่ได้รับการตอบสนองเนี่ย
ผมถามว่าคุณจะทำงานการเมืองได้ไหม
การที่เป็นนักการเมืองเนี่ยมันต้องมีฐานเสียง
การมีฐานเสียงก็หมายความว่ามีมวลชนสนับสนุนคุณ
ไม่ใช่คนแค่ห้าคนสิบคน
ดังนั้นอุดมการทางการเมืองที่คุณพูดเนี่ย
มันต้องสะท้อนถึงคุณต้องมีหน้าที่
การมีหน้าที่ได้คุณต้องลงรับสมัคร
ทีนี้คุณบอกว่าเป็นงานอาสาสมัคร
ผมก็ยอมรับแต่คนที่ทำงานการเมืองนั้น
ยันอายุเจ็ดสิบแปดสิบหรือได้รับมาเป็นสิบสิบสมัย
ก็ไม่ยอมเห็นออกจากการเมืองเสียที

ตัวเองเป็นปู่ตัวเองเป็นตา
ก็ยังอยู่ในการเมืองยังทำหน้าที่อยู่นะฮะ
ถามว่าอำนาจล่ะครับอำนาจที่สะท้อนมาจากอุดมการ
มาจากนโยบายผมต้องตั้งนโยบาย
และนโยบายสะท้อนถึงอำนาจที่ผมจะมี
นโยบายที่ผมทำเพื่อประชาชน
นโยบายที่ผมทำเพื่อให้ประเทศชาติ
แม้กระทั่งผลตอบแทนที่ผมจะได้รับจากอุดมการของผม
ผลตอบแทนผมอะไรอ้าว ผมเป็นนักการเมืองอะ

ประชาชนต้องให้คะแนนเสียงผม
คุณจะมาบอกว่านักการเมืองไม่ทำงานเพื่อคะแนนเสียง

และผลลัพธ์มันออกมาก็คือประชาชนนิยมชมชอบ

ผมยืนยันว่าอันนี้คือผลประโยชน์หลักของนักการเมือง
ดังนั้นที่คุณบอกว่านักการเมืองถูกดูด
พักนู้นก็มาบอกอุ้ยสสชถูกดูด
ผมก็ต้องบอกขอโทษทีผมพูดตรงเกินไป
ไม่มีนักการเมืองคนไหนถูกดูดโดยไม่เต็มใจ
ทีนี้คนที่ตั้งคำถามก็คือนายจตุรนฉายแสง
สองคำถามแรกเขาบอกว่าประชาชนถามพักการเมือง

ประชาชนจะพ้นจากความเดือดร้อนอย่างไร

มันเป็นหาพื้นฐานนะครับ
ข้อที่สองพักการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
บอกเลยได้ไหมว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ผมว่าไม่มีใครพักไหนกล้าพูดหรอกครับ
พักเพื่อไทยเนี่ยเป็นพักที่ค่อนข้างจะเหินห่างที่สุด

อาจจะไปจับคู่กับใครไม่ได้เลย

สาม การเลื่อนการเลือกตั้ง

นักการเมืองขนลุกไปหมด
เลื่อนการเลือกตั้งเหมือนเลื่อน

หรือว่าเป็นการสืบทอดอำนาจเพราะว่า
รัฐบาลคอสชต้องการอยู่ในอำนาจ

มีการยืนยันสมาชิกพัก

เป็นเพราะระเบียบของรัฐมนูล

หรือว่าการปฏิรูปที่อ้างว่าปฏิรูป

เลื่อนเลือกตั้งมาสี่ปีแล้วปฏิรูปยังไม่เสร็จสักที

หรือแม้กระทั่งการจัดงบประมาณ

อย่างที่ผมบอกการเมืองเดินได้ด้วย

พูดไปปากเปล่าไม่มีงบประมาณไปลงก็ทำอะไรไม่ได้

พูดไปประชาชนจะไปประท้วงตามข้างถนน

ที่จะบริหารประเทศมีการบริหาร

ของนักการเมืองถามแล้วกันนะฮะคือคุณจตุรนฉายแสงก็เป็นนักการเมืองในฝั่งพรรคเพื่อไทยนะ
ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้อธิบายมาเรื่องการเมืองเนี่ยคุณมิ้นครับคุยกันวันเดียวไม่จบ
เห็นว่าวันนี้เป็นวันว่างวันสะดวกวันแรงงานนะฮะก็เลยเอาเรื่องการเมืองมาเล่า
ดีกว่าไปพูดเรื่องวัยรุ่นเอาปืนไปยิงกันนะใน งานแต่งงานหรือว่าซื้อหวยแล้วไอ้นี่โกง

ถามว่า คุณว่าเป็นการดูดเพื่อชาติของพลเอกประยุทธ์ เพื่อคันลองประชาธิปไตยหรือเพื่อสืบทอดอำนาจครับ
สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ต้องดูก็คือว่าหลังจากที่ถูกต่อว่ามาว่าเข้ามาผิดรูปแบบเข้ามาไม่ตามคลองประชาธิปไตย
ตอนนี้สิ่งที่คอสชทำก็คือกำลังจะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ามาอยู่ในกฎเปลี่ยนตัวเองให้เข้ามาจากทางที่ไม่ถูกต้องตามคันลองให้มาอยู่ในคันลอง
ทีนี้ก็ต้องถามนะคะว่าประชาชนรับได้ไหม อันนี้ประชาชนเป็นคนตัดสินเองนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ต้องดูกันต่อว่า
แล้วในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงรถแบบจะเกิดขึ้นได้ตามที่บอกเอาไว้จริงหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า